เป็นเหตุที่วัยรุ่นคนหนึ่งทำปืนลั่นใส่เพื่อน
เสียชีวิตกลางถนนส่วนตัวเองเนี่ยนิ้วขาดค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ตอนที่ตำรวจเนี่ยนะคะแล้วก็กู้ภัยพยายามจะช่วยกัน
ปั๊มหัวใจค่ะเพื่อที่จะช่วยชีวิตในเบ้นอายุสิบเจ็ดปี
ในเบ้นเนี่ยถูกยิงเข้าที่ลำตัวใกล้ราวนมขวากระสุนฝังในนะคะ
หมดสติอยู่ตรงป้ายรถประจำทาง
แถวแถวซอยพระรามสองที่ แปดสิบเอ็ด และ แปดสิบสาม อยู่ระหว่างกลางนะคะ
แต่ว่าช่วยไม่ทันค่ะเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายล้มคว่ำอยู่
แล้วมีผู้บาดเจ็บอีกรายหนึ่งก็คือในต้าอายุสิบเจ็ดปี
เป็นนักศึกษาอาชีวะแห่งหนึ่งนะครับ
มีบาดแผลถูกกระสุนเข้าที่นิ้วชี้ด้านซ้าย

ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วก่อนหน้านี้
หลักฐานอื่นๆเนี่ยในจุดใกล้เคียงพบกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดที่ไม่ได้ยิงหนึ่งนัด
มีมิดดาบแล้วก็มีดไดย่าอีกสี่เล่มซ่อนอยู่ในพงหญ้า
ใกล้กับกำแพงที่เกิดเหตุนะคะ
ก็สอบสวนจนทราบว่าในต้า
คนที่นั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ทำปืนปากกาขนาดจุดสามแปดลั่นใส่ผู้ตายค่ะ
แล้วกระสุนปืนเนี่ยก็ยังโดนนิ้วตัวเองเกือบขาดด้วย

ก็กลัวเอาปืนเอากระสุนอาวุธอื่นไปซ่อนไว้ในพงหญ้า
เนี่ยค่ะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ช่วงสายที่ผ่านมานะคะน้าของผู้ตายคือในเบ้นเนี่ยนะคะ
คุณน้องเล็กเนี่ยเป็นน้าของในเบ้น
ก็มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของหลานชายตรงจุดเกิดเหตุ
จะไปประกอบพิธีที่วัดพนมไพรที่จังหวัดขอนแก่น
น้าบอกว่าปกติหลานชายเป็นคนเงียบนะคะ
เรียนไม่จบก็มาอยู่กับเพื่อนประมาณ สองสาม สัปดาห์จะมาทำงาน
แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นก็ยังไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัด
เพื่อนในกลุ่มบอกเพียงแค่ว่ามาขี่รถเล่นแล้วมาส่งเพื่อน
แต่ครอบครัวยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
วันนี้เมื่อช่วงบ่ายนะคะคุณปิยวัล
ซึ่งเป็นแม่ของในเบ้นแล้วก็ญาติเนี่ย
ก็ไปรับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
เพื่อนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ช่วงเวลาที่เขาเข็นร่างออกมาเนี่ย
นี่ค่ะ คุณป้ากับคุณแม่นะคะ
คุณป้าเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กนะคะ
พอเห็นหลานอยู่ในสภาพแบบนี้ก็
เสียใจนะคะร้องไห้แทบขาดใจค่ะ

ตำรวจแจ้งข้อหาในต้าคนที่ทำปืนลั่นเนี่ยนะคะ
บอกว่ากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
พาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ต้าให้การกับตำรวจค่ะอ้างว่า
อาวุธปืนปากกาที่ใช้ก่อเหตุเป็นของผู้ตาย
เขาแค่นำออกจากผู้ตายมาเล่นแล้วเกิดลั่นไกล
กระสุนก็โดนตัวเองแล้วพลาดไปโดนผู้ตายด้วย
ส่วนเพื่อนที่มาด้วยกันและพกพาอาวุธมีดสี่เล่ม
ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเพียงแต่นำมาสอบปากคำในฐานะพยานค่ะ